ส่วนรถกู้ชีพที่คุณแอนนาจะทำให้กับคุณตังโมเหมือนเป็นการระลึกถึงเนี่ย
เขามารีวิวแล้วนะเขาบอกอีกสิบวันเดี๋ยวเสร็จแน่นอนครับไปดูไลฟ์เขาหน่อยฮะ

สวยมาก รถสวยมากจริงๆ คุณผู้ชมนี่ให้ดู
นี่คือรถกู้ภัยนะฮะรถกู้ภัยแตงโม
วันนี้นะคะพี่เขามาส่งให้ดูคร่าวๆ แต่พอมาดูของจริงนะคุณผู้ชมดูสิ
อันนี้ภายในรถนะคะ ภายในรถคือมีระบบไฟอะไรทุกอย่างครบวงจรนะฮะ เห็นไหม
เราขออนุญาตตัดต่อนะ เพราะว่าเราไม่มีรุชุดกราวแบบนี้ คือโมอะเขาจบพยาบาล
แตงโมเองเขาเรียนพยาบาลมานะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลมีความรู้เรื่องนี้
หมดไปประมาณ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณห้าแสนน่าจะได้อยู่ ห้าแสนก็มีอยู่นะคะ
ก็เป็นเงินที่ได้จากการขายของนั่นแหละที่ลูกค้าช่วยอุดหนุนขอบคุณมาก
ให้ดูแบบภูมิใจเลยนะเขาบอกใช้เงินส่วนตัวเลยครับไม่
เปิดรับบริจาคแต่อย่างใดแล้วก็คันนี้มันเป็นมือสองนะ
คุณผู้ชมเป็นรถมือสองที่ซื้อมาปรับแต่งใส่อุปกรณ์ต่าง
เพื่อให้มันเหมาะกับการเป็นรถกู้ชีพครับแต่ว่ามีเงื่อนไข
ของคุณแอนนาที่ตั้งไว้ก็คือต้องใช้ชื่อรถกู้ชีพแตงโมพัทร
ที่ด่าครับที่สำคัญจะเห็นได้ว่าทั่วทั้งคันเนี่ยก็จะมีรูปของ
คุณตังโมติดอยู่ด้วยถามว่าติดไปเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลารถกู้ชีพ
คันนี้ออกไปช่วยเหลือใครก็ตามนะ คนจะได้ระลึกถึงแตงโมครับ
อีกสิบวันครับคุณแอนนาบอกอีกสิบวันเนี่ยรถคันนี้น่าจะเสร็จส่วน
จะมอบให้หน่วยงานไหนคุณแอนนายังไม่เปิดเผยครับแค่บอกว่า
รอให้รถเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็จะนำไปบริจาคทันที ทะเบียน
ทะเบียน บางคนอยากเอาไปเสี่ยงโชคนะ หนึ่งนอนหนูคอควาย ทะเบียน ครับ
แค่นี้ได้ไหม ไม่ได้มันขัดใจนะ ค่ะ สองสองเก้าศูนย์ครับ สองสองเก้าศูนย์นะทะเบียนคัน
นี้ครับ นอกจากนี้คุณแอนนายังชี้แจงประเด็นดราม่าด้วยนะที่
ชาวเน็ตบอกว่าเนี่ยคุณแอนนาเกาะกระแสคุณแตงโมหรือเปล่าจน
มีเงินไปออกรถหรูปอเช่อย่างที่ชี้แจงกันไปว่า ปอเช่ก็
มือสองครับ คุณแอนนาซื้อมาสองล้านกว่าบาทไม่ใช่มือหนึ่งถ้ามือ
หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสิบล้านเลยนี่คันขาวคันนี้นะครับ แล้วคุณแอนนา
ก็บอกเงินที่ได้ส่วนใหญ่ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงขายของ
ออนไลน์ครับคือยังไม่ได้รวยนะก็ถือว่าพอมีพอกินเฉย
บ้านที่อยู่จริงก็ปัจจุบันยังเช่าเขาอยู่เลยนะฮะ ค่ะ ไปดูความ
เคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตบ้างไหม แฟนคุณ แตงโมอะ อ่านะฮะใช่ขายเสื้อแล้วปรากฏว่านะฮะ คุณ เออ ค่ะ ขายเสื้อนี่ ใช่ไหม
ส่งเสื้อไปส่งเสื้อไปเกินแล้วเดี๋ยวดูว่าเรื่องราวนี้เป็น
ยังไงเออส่งเสื้อไปให้ลูกค้าเกินแต่ว่าไปดูล่าสุดเมื่อคืนนี้
เรือภัทรธิดา ใช่ คุณเบิร์ตเนี่ยเอาช่อดอกไม้สีขาวไปวางที่ท่า
เรือภัทรธิดาแล้วก็แวะไปอ่านข้อความจากแฟนคลับที่เขียนความ
รู้สึกไว้อะไรแล้วก็รำลึกถึงคุณแตงโมติดเอาไว้ตาม
โป๊ะเรือบ้างซึ่งคุณเบิร์ตเนี่ยนะเดินถ่ายคลิปนี้แล้วระบุ
ข้อความว่าขอบคุณครับ ระหว่างที่ถ่ายภาพข้อความเหล่านี้นะ

รู้ได้ยังไงมีเสียงสะอื้นแทรกเข้ามาในคลิป

คือแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นเดือนนะครับ
แต่คุณเบิร์ตก็ยังคิดถึงคุณแตงโม
และรักเธอไม่น้อยลงเลย

ขณะเดียวกันครับเรื่องเสื้อเสื้อที่ทำขายเนี่ยนะฮะ

แฟนคุณแตงโมโพสต์คู่กับคุณเบิร์ตครับ

ขอบคุณที่ตั้งใจทำเสื้อมาให้
ไปนะฮะให้ทั้งคุณแต๊งและครอบครัวส่วนเหตุผลที่เบิร์ตเอาเสื้อไปให้คุณแต๊ง
เพื่อขอบคุณที่ช่วยติดตามคดีคุณตังโมมาโดยตลอด

ยังมีอีกเรื่องอันนี้ก็น่าประทับใจ
คือลูกค้าคนหนึ่งเขาแชทมาหา

แต่คุณเบิร์ตส่งเสื้อมาให้ห้าตัว
น้องก็เลยทักข้อความกลับไปบอกว่าพี่อีกสี่ตัวหนูขอซื้อเลยได้ไหม
ข้อความเต็มไปด้วยความเกรงใจขอโทษขอโพยก่อน
แล้วก็ถามว่าถ้าจะซื้อจริงเนี่ยไม่เป็นการรบกวนน้องใช่ไหม
พ่อค้าแม่พ่อค้าถามลูกค้าด้วยความเกรงใจ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ทำให้หลายคนประทับใจ
แล้วก็นี่แหละความจริงใจของผู้ชายคนนี้

เพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ใส่ใจ